วันนี้นะคะหลายภาคส่วนนะคะก็เริ่มเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจ

พอออกมาปุ๊บคนก็ต้องอยากจะสัมภาษณ์
อยากจะทำเป็นภาพยนตร์ที่เราเล่าไป

แล้วบางทีเด็กเขาก็ปรับตัวไม่ทัน
คนก็มีข้อเสนอให้นู่นให้นี่อย่างนี้
มันจะต้องยังไงจะต้องมีหน่วยงานไหนมาดูแล
คือปรับตัวไม่ทันเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ย
แต่ว่ามันมีประสบการณ์ของคนที่ติดเมืองที่ชิลี
เขาบอกว่าไอ้สิ่งต่างที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย
มันเต็มไปด้วยผลประโยชน์แอบแฝง
แล้วที่สุดแล้วพวกเขาก็เหมือนกับไม่ได้อะไรเลย
เขาใช้คำว่าเหมือนกับจะไปติดถ้ำรอบสอง
มันทำให้เขาแบบกลายเป็นว่ามันทุกข์มากกว่าเดิม
กว่าตอนที่เขาติดอยู่ในเมืองซะด้วยซ้ำ
แล้วบางทีสมมุติถ้าสื่อไปสัมภาษณ์
บางคำถามมันก็อาจจะไปกระทบกับสภาพจิตใจของเด็ก
อาจจะต้องเล่าประสบการณ์เลวร้ายอีกรอบนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่ศรีลังกานะคะสองวัน
ก็ทางด้านของผู้นำศรีลังกาก็ยินดีนะคะ
ความสำเร็จที่ไทยช่วยทีมหมูป่าออกมาได้
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะ
ได้เข้าหารือทวิภาคีแบบเต็มคณะ

ประธานาธิบดีศรีลังกาก็ได้กล่าวเปิดการหารือ
ด้วยการแสดงความชื่นชมยินดีเลยนะคะ
ยินดีก่อนเลยกับความสำเร็จที่สามารถช่วยทีมหมูป่า
ทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะคะ
ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคนไทย
นายกรัฐมนตรีของเราก็ตอบกลับไปว่า
ความสำเร็จมาจากความพยายามและแรงสนับสนุน
จากทุกคนทุกฝ่ายที่ช่วยกันจนสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ
ทีนี้มาดูความเป็นห่วงนะคะ
ความเป็นห่วงนี้เป็นข้อความมาจาก
ทีมที่เขาเคยติดเหมืองที่ชิลีอะค่ะที่เหมืองถล่มเนี่ยค่ะ
นายธีรชัยภูวนานรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยคนงานที่เขาเคยติดอยู่

เขาเตือนทีมหมูป่าเอาไว้แบบน่าสนใจมาก
เตือนว่าให้ระวังติดถ้ำครั้งที่สอง
จากปัญหาการมีชื่อเสียงแบบฉับพลัน
เพราะก็จะมีข้อเสนอเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างเข้ามามากมาย
เช่นสร้างภาพยนตร์เขียนหนังสือ

แต่ท้ายที่สุดส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับประโยชน์
ตามที่มีผู้ให้สัญญาเอาไว้
ก็เลยแนะนำว่าให้รอเวลา
กว่าจะมีความพร้อมจริง
ถึงจะก้าวเข้ามาอยู่ใต้แสงไฟสปอร์ตไลท์

กรณีทีมหมูป่าเนี่ยเป็นเป้าที่น่าสนใจ
เพราะมันใหญ่กว่ากรณีเหมืองชิลีอีกค่ะ
เพราะว่าคนชื่นชมกันทั้งโลก
ดังนั้นเนี่ยพอมีความสนใจจากทั่วโลกเยอะแบบนี้
ครอบครัวทีมหมูป่าก็ยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ
แล้วก็ต้องฟังคำเตือนนี้เอาไว้ให้มากด้วยนะคะ
ทางด้านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
นายวรัฐครุจิตก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
แสดงความเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ในเฟซบุ๊กก็ระบุไว้แบบนี้ค่ะ
ปฏิบัติการโหนหมูป่าเริ่มรุนแรงขึ้น
และจะแรงขึ้นอีกเมื่อเด็กออกมาจากโรงพยาบาล
เริ่มให้สัมภาษณ์ก็จะมีข้อเสนอแปลกที่อาจจะฟังดูดี
แต่เจือสารพิษต่อความเป็นเด็ก
โหมเข้ามาจากรายรอบทิศทาง
พร้อมกับมีคนแปลกหน้าที่พร้อมตักตวงผลประโยชน์
และที่น่าห่วงยิ่งกว่าก็คือ
จะมีคนโหนด้วยการด่าเด็ก
เพื่อสร้างความสนใจตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
โดยงานรัฐควรจะต้องเข้ามาคุ้มครองอย่างจริงจัง
โดยอาจจะตั้งเป็นกองทุนมีผู้จัดการ
ใช้เฉพาะดอกผลแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
อย่าช่วยหมูป่าออกมาแล้วปล่อยให้เผชิญกับแร้งและไฮยีน่านี่
อย่าให้เผชิญกับแรงและไฮยีน่าเลยเพราะว่าเป็นห่วงเด็กนะคะ
ใครจะช่วยเหลืออะไรก็เอาตามความเหมาะสม

บอกว่าทั้งสิบสามคนเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้าย
แล้วก็ไม่ใช่ฮีโร่ด้วยเขาคือผู้ประสบภัย
เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันตามเหตุผลที่เหมาะสมที่พอควร
มุมหนึ่งก็คือเมื่อมีคนช่วยแล้ว
คนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะหวังดีประสงค์ร้าย
ด้วยการทำเป็นเหมือนกับจะตักเตือน

ทำเป็นว่าออกมาติติงเขาอะไรเขาแต่
ก็ต้องการเรียกร้องความสนใจในส่วนของตัวเองเหมือนกัน ใช่